กันที่ลบบุรีครับประธานมูลนิธิ
เอารูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชกับพระพุทธรูปเก่าแก่

เพราะว่ามันเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของคนที่นี่เขา
อยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธิ
แล้วเอาไปเลยอีกสองหมื่นนะฮะบอกแบบนี้เลยนี่แหละครับ
สถานบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีตีสี่ครึ่งของสี่ธันวาคม
ที่ผ่านมานะครับบันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้ชายคนนี้ฮะ
สินมหาราชหรือชาวจีนเรียก เส้นเส้นสินนะฮะสูงสิบสองนิ้วหน้าตักสิบนิ้วหนึ่งองค์แล้วก็เอาองค์เล็ก
ไปด้วยอีกองค์หนึ่ง ที่บรรพบุรุษจากประเทศจีนมอบให้ไว้วัน
ก่อตั้งมูลนิธิครับเนี่ยฮะเดินเข้าไปเดินเข้าไปเนียน
ไม่มีใครอยู่เลยครับ นอกจากนี้ครับคนร้ายยังขโมยพระ
พุทธรูปเก่าแก่ ปางประธานพรหน้าตักเจ็ดนิ้วอีกหนึ่งองค์
ไปด้วย ย้อนไปวันที่สามธันวาคมก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไอ้คนนี้แหละครับ ขี่รถจักรยาน
ยนมาดูราดราวก่อนนะครับในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับ
วันที่ลงมือหลังเกิดเหตุนายประกอบจำรูนพาณิชกุล
นะครับท่านเป็นประธานมูลนิธิแล้วก็ชาวอำเภอบ้าน
มีมาวิงวอนถึงคนร้ายวิงวอนเลยนะต่อให้เป็นคน
ก็วิงวอนผ่านสื่อเพราะอยากจะได้คืนจริงรูปหล่อ
สมเด็จพระเจ้าตักศิลป์แล้วก็พระพุทธรูปที่ขโมยไปเนี่ย
เอามาคืนเถอะยืนยันเลยนะทางมูลนิธิบอกจะไม่เดิน
เนินคดีแล้วเดี๋ยวจะมอบเงินให้อีกสองหมื่นบาทด้วย คน
ร้ายดูอยู่หรือเปล่า ถ้าดูอยู่คิดดูให้ดีตรองดูให้
ดีนะถ้าเอามาคืนจะได้เงินอีกสองหมื่นนะ แต่ถ้า
ไม่เอามาคืนจะถูกดำเนินคดีนะเพราะว่าตอนนี้นะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรบ้านหมี่เนี่ยเขาเข้าใกล้ตัว
คุณไปทุกทีทุกทีแล้วนะเป็นโอกาสคิดดูให้ดี

นี่แหละฮะ ก็ดูเอาไว้นะครับเขายังให้โอกาสนะ
ยังไงก็ติดต่อไปในทางลับอะนะฮะได้คืน
คุณก็ได้ตังค์แต่ว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ

ข้อหานี้มันอาญาแผ่นดินนะยอมความไม่ได้นะ ครับ ใช่ยังให้โอกาสด้วย